ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นรอปภคนหนึ่ง
บุกขึ้นไปเป็นรบพอของหอพักหญิง
มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในปฐุมธานีค่ะ
บุกขึ้นไปที่ห้องของนักศึกษาสาว

ซึ่งเคราะห์ดีจริงค่ะที่ไม่สามารถกระทำการได้สำเร็จ
เรื่องนี้โลกโซเชียลเขาก็แห่แชร์กันอยู่นะคะ
โดยสมาชิกเฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาแชร์ข้อความระบุถึงเหตุการณ์ระทึกนี้ว่า
หอหญิงแห่งหนึ่งย่านมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดัง
เกิดเหตุการณ์รอปภบุกขึ้นห้องพักหวังจะข่มขืน
เพราะเห็นว่านักศึกษาคนดังกล่าวเพิ่งกลับจากเที่ยวและดื่มแอลกอฮอล์มาด้วย
หลังจากนั้นกลุ่มเพื่อนก็พยายามจะจับตัวรอปภคนนี้ส่งตำรวจ
แต่เข้าไปในหอพักไม่ได้ก็เลยพยายามพังประตู
ถูกกระจกประตูบาดบริเวณขาจนบาดเจ็บ
ซึ่งระหว่างนั้นรอปภก็วิ่งหนีออกไปทางประตูหลังแล้วก็ปีนกำแพงหนีไปได้ค่ะ
เจ้าของเฟซบุ๊คเขาโพสต์ภาพใบหน้าชื่อนามสกุลครบถ้วนเลยของรอปภที่ก่อเหตุ
เพื่อจะให้ทุกคนช่วยกันติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็เตือนภัยที่เกิดขึ้นค่ะ
เรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะแล้วก็ทำให้

ว่าความปลอดภัยของนักศึกษาที่อยู่หอหญิงเนี่ยแม้ว่าจะอยู่รวมกันแต่ผู้หญิงแล้วแต่รปภเป็นผู้
ชายแบบนี้จะปลอดภัยจริงหรือเปล่า ความปลอดภัยมีไหมคือ ตอนแรกอะหอเนี้ยมันเป็นหอรวมค่ะพี่แล้วทีนี้ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นหอหญิง ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูหนูไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เป็นหอหญิงล้วน
หนูย้ายออกไปแล้ว คือเขาเปลี่ยนเป็นหอหญิงล้วน แต่ว่า รปภที่รักษาความปลอดภัยของที่เนี่ยค่ะเขายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นผู้หญิง คือยังเป็นผู้ชาย ทั้งกะเช้าและ ครับ
กะดึกปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นผู้ชายค่ะ จากจากจากจากลักษณะที่
แชร์กันทางเฟซเฟซบุ๊กว่ามีการบุกเข้าไปข่ม
ขืนอะไรอย่างเงี้ยน้องน้องน้องมีความคิดเห็นว่ายัง
คือจริงๆรปภเขาก็ไม่มีสิทธิ์อะค่ะ แล้วทางหอมันต้องรับผิดชอบอยู่แล้วคือเรื่องนี้เข้าใจไหมว่าแบบหอมันเป็นหอหญิง

คือพี่รอปภคนนี้เขาเป็นคนที่แบบ จำข้อมูลเด็กได้
ว่าเด็กคนนี้ชื่ออะไรอยู่ห้องไหนแล้วแบบจะออกไปไหนมาไหน
เมืองต้นกลุ่มผู้เสียหายก็เข้าแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะคะ
โดยหอพักที่เกิดเหตุนี้เนี่ยตั้งอยู่ในซอยรังสิตพิรม
ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง
อย่างที่บอกเคยเป็นหอรวมแต่ตอนนี้เป็นหอหญิงแล้ว
ซึ่งตำรวจภูทรคลองหลวงก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ทราบชื่อผู้ก่อเหตุก็อย่างที่สักครู่นี้ขึ้นทั้งหน้าและชื่อนะคะ
นายสุรพรสุขเทวีอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้หลบหนีอยู่ค่ะ
ฝ่ายสืบสวนก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็ให้พนักงานสอบสวนหญิงไปการสอบถามพูดคุยกับนักศึกษาสาวที่อยู่ในหอพักด้วย
เพราะว่าผู้เสียหายก็เป็นผู้หญิงนะก็เลยให้พนักงานสอบสวนหญิงเป็นคนพูดคุยนะคะ